มารายงานตัวฝึกซ้อมเตรียมแข่งขันอาเซียนคลับนะครับ
เบื้องต้น ยี่สิบสอง นักเตะนะครับ
ก็รายงานตัวกันแล้วเดี๋ยวจะมีธีรทรบุญมาทันนะครับ
เดินทางมาสมทบในวันที่แปดธันวาคมแล้วมีการเรียก
เตรียมตระกูลมิดฟิลของเชียงรายที่บาดเจ็บไป
โดยมาดามแป้งคุณพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมแล้วก็มาโนโพกิ้ง
หัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับตัดสินใจประกาศแต่งตั้ง
ธีรทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีมวัยสามสิบสองปีนะครับ
มาดามแป้งยอมรับว่าเป็นงานยากแล้วก็ท้าทาย
ในฐานะแชมป์เก่ามีความกดดันอยู่แล้วเพราะว่าคนคาดหวังมากกว่าเดิม
แล้วก็มีการเปลี่ยนระบบนะครับคือกลับมาแข่งเหมือนเดิมเป็นเย่าเยือนแล้วแหละครับ
ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับในการที่จะเจอทุกทีมเลย
กดดันนะเพราะว่าปีที่แล้วได้แชมป์แล้วก็มันก็กระปกกระเปรี้ยนะ
กว่าจะได้อะไรมาปีนี้ก็ ทุกคนก็หวังว่าจะต้องเป็นแชมป์ใช่ไหม
แล้วก็ปีนี้เป็นเย่าเยือนนะคะ เป็นงานที่หนัก
ก็ได้พูดกับนักเตะแล้วก็พูดกับโค้ดมาโน่บ้าง
ก็ต้องสู้เพื่อรักษาแชมป์ให้ได้นะคะ
ส่วนมาโน่นะครับก็พาลูกทีมฝึกซ้อมช่วงเย็นครับ
ประมาณสักชั่วโมงได้ก็ชี้แจงเหตุผลในการเรียกตัวหลายคนนะครับ
หนึ่งนั้นก็มีสารวัตรเดชมิตรครับที่เพิ่งหมดสัญญายืมตัวกับทางสโมสร
ให้ผลนะครับว่าสรวัตรเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เขาเคยใช้งานสมัยแบงคอกอยู่แล้ว
เป็นผู้เล่นเท้าซ้ายที่ดีสุดคนหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็
ยังออกไปเล่นในต่างแดนด้วยซึ่งก็ทำผลงานได้ดี
ก็ถือว่าโชคดีที่ได้มาร่วมทีมนะครับทีมไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดครับ
เจอเมียนมากับไต้หวันนะครับสิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่ธันวาคมนี้สองทุ่มครึ่งครับ
ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับก็วันที่สิบสี่เนี่ยมีเกมอำลาสนามของรีซอร์
ธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับแล้วก็เกมแรกในอาเซียนคัพเนี่ย
จะเจอกับทางบรูไนในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
ส่วนก่อนเกมนะครับก็จะมีการอุ่นเครื่องของ ยู ยี่สิบสาม นะครับ
เจอกับสปลาวชุดใหญ่อีกสองเกมด้วยกันใครที่ซื้อบัตรไปดูนะครับ
ก็ดูอยู่ยี่สิบสามก่อนแล้วก็ต่อทีมชาติชุดใหญ่ได้เลยนะครับ
นี่คือความวุ่นไหวของทีมชาติไทยนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้ด้วย